ในทุกๆปีก็จะมีไฟป่าเกิดขึ้นที่อินโดนีเซียนะครับ

ส่งผลกระทบต่อหลายประเทศในอาเซียน
แต่ว่านอกจากผลที่เกิดต่อสุขภาพของมนุษย์แล้วครับ
มันยังได้ทำลายที่อยู่อาศัยของอุรังอุตัง
ที่มีน้อยอยู่แล้วให้น้อยลงไปอีกนะครับ
นั่นก็ทำให้บรรดานักอนุรักษ์ต้องเร่งดำเนินการ
ขนย้ายอุรังอุตังออกจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่า

โดยจำนวนของอุรังอุตังบนเกาะบอเนียว
ก็ได้ลดลงถึงครึ่งหนึ่งในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมาครับ
นี่คือสภาพป่าไม้ที่ดำเป็นต่อตะโก
หลังถูกทำลายด้วยไฟป่าในจังหวัดกะลิมันตันกลางของอินโดนีเซีย
พื้นที่ป่าแห่งนี้นับเป็นถิ่นที่อยู่อาศัย
แหล่งสำคัญของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างอุรังอุตัง

อุรังอุตังเหล่านี้กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
เพราะการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและการล่าสัตว์
นอกจากนี้ยังมีภัยคุกคามจากไฟป่า
ที่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันจนหมด
โดยงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบนเกาะกะลิมันตันกลาง
ร่วมกับมูลนิธิอนุรักษ์อุรังอุตังบอเนียว

ช่วยชีวิตอุรังอุตังที่ติดอยู่ในพื้นที่ป่า
ที่เสียหายจากไฟป่าเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อาเมดซาโยโคเจ้าหน้าที่ที่ร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้เล่าว่า
ป่าไม้ในพื้นที่เรียบแม่น้ำแห่งนี้
ถูกทำลายจากไฟป่าครั้งล่าสุดเป็นวงกว้าง
ทำให้อุรังอุตังเผชิญความยากลำบากในการหาแหล่งอาหาร
และทำให้พวกมันตกอยู่ในอันตราย
ทีมที่ร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้
เจ้าหน้าที่เทคนิค และสัตวแพทย์
ซึ่งปฏิบัติการแต่ละวันต้องใช้เวลาในการเดินทางไม่น้อยกว่า สาม ชั่วโมง
กว่าจะเข้าไปพบอุรังอุตัง รวมทั้งลำเลียงมันออกมาเพื่อลงเรือ
จาโยโคบอกว่ามีอุรังอุตังราว สามสิบ ตัวที่ยังคงอยู่ในพื้นที่นี้
พวกเขาเกรงว่าอุรังอุตังเหล่านี้อาจจะย้ายถิ่นที่อยู่หนีไฟป่า
เข้าไปใกล้กับพื้นที่อยู่อาศัยของคนมากขึ้น
และอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ตามมา
หลังจากเดินเท้าได้สักระยะ พวกเขาก็ได้พบกับอุรังอุตังตัวแรก
ปืนยาสลบถูกเตรียมพร้อม
ขั้นตอนในการนำอุรังอุตังลงมาจากต้นไม้เป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนมาก
ทีมงานต้องเคลียร์พื้นที่ด้านล่างทั้งหมด
เพื่อไม่ให้มันตกลงมาโดนกิ่งไม้แหลมแทงจนบัตรเจ็บ
และต้องเตรียมพร้อมเข้ารับตัวมันทันทีหากจำเป็น
เมื่ออุรังอุตังลงมาบนพื้นอย่างปลอดภัย
สัตวแพทย์จะเข้าตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย

รวมทั้งเก็บตัวอย่างเลือดและฝังชิปติดตามในร่างกายของมัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำตัวมันมาที่เรือแล้วใส่ไว้ในกรงชั่วคราว
โดยมันจะต้องอยู่ในนั้นอีกราว หก ชั่วโมง
ก่อนจะไปถึงผืนป่าแห่งใหม่ที่อยู่ห่างจากจุดเดิมราว แปดสิบ กิโลเมตร
ทีมแพทย์ระบุว่าอุรังอุตังที่พบบางตัวตาเป็นต้อกระจก
และยังพบว่าบางตัวตาบอดเพราะถูกนายพรานยิง
อุรังอุตังอีกตัวที่พบในวันนี้มีอาการขาดสารอาหาร
คาดว่าสภาพป่าที่ไหม้เกรียมทำให้แหล่งอาหารของพวกมันถูกทำลายไปทั้งหมด
จากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวอุรังอุตังทั้งสองตัวล่องเรือไปตามแม่น้ำ
เพื่อไปส่งยังบ้านหลังใหม่ที่มีแหล่งอาหารสมบูรณ์กว่า
และปลอดภัยจากพวกลักลอบตัดต้นไม้
โดยพวกเขาหวังว่าจะสามารถช่วยอุรังอุตังได้อย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ตัวในช่วงเวลาที่เหลือ
และเมื่อมาถึงจุดหมายทันทีที่กรงเปิดออก
อุรังอุตังทั้งสองตัวต่างก็ออกมาจากกรงอย่างไม่ลังเล
และปีนขึ้นต้นไม้เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับที่อยู่ใหม่ทันที
สำหรับปฏิบัติการช่วยชีวิตอุรังอุตังครั้งนี้
เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
โดยสามารถเคลื่อนย้ายอุรังอุตังจากพื้นที่วิกฤตได้รวม สามสิบเก้า ตัว
ซึ่งทีมช่วยเหลือคาดว่าพวกเขาคงไม่สามารถอพยพอุรังอุตังออกมาจากพื้นที่ดังกล่าวได้ทั้งหมด
เนื่องจากยังมีอุปสรรคจากระยะทางที่อยู่ห่างไกล
รวมทั้งข้อจำกัดด้านการเดินทาง
ขณะที่ปฏิบัติการของพวกเขาก็ต้องจบลงเพียงแค่นี้
เพราะแม้จะมีการฝังชิปเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของพวกมัน
แต่พวกเขายังคงติดปัญหาขาดแคลนกำลังคน
และมีข้อจำกัดด้านงบประมาณทำให้ไม่สามารถทำงานติดตามผลต่อเนื่องหลังจากนี้ได้
โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น ประมาณการว่า
จำนวนประชากรของอุรังอุตังบนเกาะบอร์เนียวลดลงถึงร้อยละห้าสิบในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมา จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐ